ต้องหาที่เต้นที่ลงกันใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ

ปล่อยมาช่วงไหนช่วงนี้แหละเหมาะที่สุด

นางสงกรานของเขาคือเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
หลายคนแซวบอกว่าเฮ้ยนี่นางตานีหรือเปล่าเนี่ย

ว่าคือเพลงของเขาเนี่ยความยาวสองนาทีครึ่ง
แน็กบอกว่าตั้งใจแต่งมาก
จะเป็นยังไงไม่ธรรมดาแน่นอนคุณผู้ชม

ฮัลโหลสวัสดี มีแต่คนบ้านะที่ฟังจนจบอะ ไอ้ที่นั่งสามคนตาปริบๆเนี่ยก็ฟังกันจนจบ เธอบอกว่าเนื้อหาเยอะมากแต่ที่ฉันฟังอะฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่เกินสิบคำเลยนะเออ ก็มันเยอะไหมล่ะมาร้องวน
วนอยู่สองนาทีกว่านะคุณผู้ชมนะ เออเนี่ยแหละเพลงอะไรนะคะหลายคนแซวบอกว่ามีแต่ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับแฟนๆมาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าความสามารถของแน็กนี่ขั้นปรมาจารย์ในการแต่งเพลงเลยนะสุด ยอดเออ อะขายขำไปแล้วหนึ่งนะคุณผู้ชมนะขายสวยกันบ้างกับพิมริคาพิมริพาย จากแม่ค้ากลาอ๋อ โอ้โหยอด จ้ายเป็นนักร้องมาคราวนี้บอกเลยประกาศตัวเลยไม่ชินนะเวลาเจอออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะยังไงยังไงตัวเขาเองเขาบอกเลยเขาไม่ใช่ศิลปินอะไร ถ่อมตัวเองคุณผู้ชมน่ารัก อืมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยปล่อยซิงเกิลมาใหม่นะเบิ้ลเออเบิ้ลเบิ้ลนะฮะ
ออกมารับสงการเลยในนามค่ายที่เธอร่วมลงทุนนะจ๊ะ
เรื่องความปังไม่ต้องห่วงทะลุไปแล้วชิวสามล้านกว่าแล้วแม่
แต่แหมคุณผู้ชมทำไปทำมาพี่พิมพ์ริพายเขาก็ออกซิงเกิลทีอยู่เหมือนกันนะ
นับนิ้วไปนับนิ้วมาสี่ซิงเกิลแล้วนะแม่เออแบบนี้ก็ถือว่าเป็น
ศิลปินเต็มตัวแล้วนะจ๊ะเอาไปเบิ้ลกับพี่เขาหน่อยค่ะ
แล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้นะคะ จะได้เห็นพี่พิมเยอะขึ้น